มาดูเรื่องของการตั้งฉายาให้กับรัฐบาลกันหน่อยค่ะ
สื่อธรรมเนียบรัฐบาลก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะคะ
ก็จะมีการตั้งฉายาให้กับรัฐบาล
แล้วก็ทางคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีต่าง
แต่แม้ฉายาปีนี้หลายคนบอกว่ามันเต็มคาราเบลจริงเลย
มันมาแรงจริงถึงขั้นนายกออกอาการนะพี่อุ๋ยว่าไม่ค่อยพอใจ

ฉายารัฐบาลก็คือหน้ากากคนดี

นักข่าวธรรมเนียบรัฐบาลเขาอธิบายเอาไว้แบบนี้นะคะ
ด้วยความที่ว่าเป็นปีที่ต้องใส่หน้ากากอนามัยใช่ไหมคะ

ภายใต้หน้ากากของรัฐบาลที่สร้างภาพจำว่าเป็นคนดี
แต่มันเกิดข้อกังขาว่ายังเดินตามเจตนารมณ์เพื่อประชาชนที่ประกาศไว้ได้ไหม
เช่นนโยบายกัญชานโยบายประชานิยมที่ออกแนวหาเสียง
ก็เลยเกิดความเคลือบแคลงว่าภายใต้หน้ากากที่ประกาศเป็นคนดีนั้นมันจริงไหม

อันนี้สื่อธรรมเนียบเขานิยามความหมายให้ด้วยนะ
ใช่อันนี้เราไม่ได้พูดเองนะคะคือนักข่าวสายธรรมเนียบรัฐบาลก็ให้ความหมายมาด้วย
เผื่อคนจะสงสัยไงว่าทำไมถึงได้ฉายาแบบนี้

ฉายาพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีค่ะ

พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยที่ศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวจากปมวาระแปดปีไงคะ
พลเอกประยุทธ์ก็จะพูดเสมอว่าไม่ยึดติดอำนาจ
ทุกอย่างทำเพื่อบ้านเมืองไม่เอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้อง
แต่ปัญหาใต้พรมถูกขุดคุยขึ้น
ใกล้ตัวเกินกว่าจะปัดความเกี่ยวยงได้
แม้พิสูจน์กันทางกฎหมายไม่ได้
แต่ก็ทำให้ถูกมองว่าอาจจะไม่ได้ใสสะอาดผุดพองอีกต่อไป
ก็ประเด็นวาระแปดปีของนายกนั่นแหละ

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้ฉายาว่า

เหมือนทดลองเป็นลอลิงไม่ได้เป็นรอเรือ

ได้ลองเป็นนายก สามสิบแปด วัน

ใช่ค่ะก็ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีนั่นแหละ

นายกตัวจริงร้อนหนาวหรือเปล่าเนี่ย
แต่สุดท้ายก็ทำได้แค่ลอง

พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยปป๊อกนะคะ
ฉายาคือหน้าชัดหลังเบลอ

เบื้องหน้าเราจะได้รับรู้และเห็นเฉพาะในสิ่งที่ต้องการให้เห็นเท่านั้น
แต่ฉากหลังมันคลุมเคลือไม่ค่อยจะชัดเจน
อาจารย์วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีค่ะ
ฉายาเครื่องจักรซักล้าง

ด้วยความที่ท่านแน่นอนไม่มีใครปฏิเสธ
แต่ทำหน้าที่เหมือนเครื่องจักรกลคอยซักล้างความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับรัฐบาล
ซักล้างให้มันผ่านพ้นไปอย่างนี้ค่ะ
ทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ฉายาของท่านก็คือภูมิใจดูดพูดแล้วดอย
แม้จะปลดล็อกกัญชาจากการเป็นยาเสพติดนะคะแต่กฎหมายควบคุมมันค้างเติ่งติดดอยค่ะ
มันยังไม่ผ่านสภาสักที มันติดดอยไปต่อไม่ได้เกิดปัญหาสังคมบานปลาย
เหมือนหุ้นติดดอยอย่างนั้นน่ะเหรอ ใช่ค่ะ
บทบาทของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเหมือนกับว่าโอ้โหดูดสอสอดูดนักการเมืองดูดคนเข้าพรรค
ภูมิใจดูดนะคะ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ฉายาว่า ประกันรายได้
ปกติจะได้ยินแต่ประกันรายได้ อันนี้นโยบายของพรรคประชาธิปัตย์เขาเลย
ประกันรายได้ ก็เลยเกิดคำถามแล้วประกันอะไรได้
จะสี่ปีจะครบวาระอยู่แล้ว ใช่ไงคะประกันรายได้เป็นนโยบายหาเสียงหลักของพรรคประชาธิปัตย์
ดังนั้นก็เกิดคำถามว่ามาถูกทางจริงหรือที่ว่าประกันนั้นเนี่ยประกันอะไรได้บ้างประกันรายได้
คุณดอนประมัติวินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ฉายาว่า
ลุ่มดอนดอนก็เอเป็กที่ผ่านมา ยังไงฮะ
มันก็อาจจะลุ่มดอนไม่ค่อยราบรื่นอะไรสักเท่าไหร่
การทำงานในกระทรวงร่วมกับข้าราชการในกระทรวงก็ลุ่มลุ่มดอนดอนไม่ค่อยเปิดกว้างรับฟังความคิดเห็นสักเท่าไหร่
คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้ฉายา ครับ

มันตรงตัวเลย พลังงานแบบว่างเปล่าไม่มีพลังงานอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห
ส่วนสองรัฐมนตรีที่ใกล้ชิดกับพลเอกประยุทธ์นะคะ
อย่างคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานปีนี้ได้ฉายา
รัฐมนตรีแรงลิ้นก็ยังคงคอนเซ็ปต์ปากหวานไม่ส่างค่ะ
ก็อวยพลเอกประยุทธ์ขั้นสุดในทุกๆด้านนะคะ
เอ่ยปากแต่ละครั้งก็คืออวยแบบแรงชัดเจนจริงค่ะ
คุณชัยวุฒนาคมานุสรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ฉายาวันทองสองปอ ก็ทั้งปอประยุทธ์ปอประวิตรรักมากรักทั้งคู่
เลือกไม่ถูกเลยเป็นวันทอง
ปกติวันทองเขาสองใจ อันนี้สองปอ ค่ะ สองปอวันทองสองปอค่ะ
ก็ยากจะตัดสินใจว่าจะรักคนไหนดีก็รักทั้งคู่เลยนะคะ
ส่วนวาทะแห่งปีเป็นประโยคที่พลเอกประยุทธ์กล่าวระหว่างเป็นประธานเปิดการศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรหรือวปอรุ่นที่ หกสิบห้า
สถาบันวิชาการป้องกันประเทศเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
ในหัวข้อบทบาทของภาครัฐเอกชนและการเมืองในการรักษาความมั่นคงแห่งชาติ
ประโยคที่ว่านี้ก็คือเกลียดหรือไม่เกลียดก็ช่างคุณเถอะเพราะผมไม่รู้
คือวันนี้พอฉายารัฐบาลของนักข่าวธรรมเนียบออกมาเนี่ยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปดักรอบิ๊กตู่นะอ่า คือตอนที่เจอบิ๊กตู่วันนี้เนี่ย
นักข่าวที่ถามเนี่ยคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเราก็อยู่ด้วยนะ
คือถามเนี่ยถามเรื่องท่านนายกคะจะไปสมัครสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ไหมคะเห็นมีข่าว

ตู่ตอบเรื่องฉายาเฉยเลย

ฉายารัฐบาลหน้ากากคน

ดเปื้อนนะคะ ไม่สนใจ เป็นประเพณีค่ะนายก ท่านนายกจะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคเมื่อไหร่คะ

นายก นายกงอนปะเนี่ย โอ้โหนี่

คือตอนเดินผ่านนักข่าวบอกขอบคุณฉายาสื่อนะขอบคุณมาก
ประเพณีบ้าๆบอๆค่ะท่านบอกแบบนี้

ตายนักข่าวของเรามิ้วเจอในห้องน้ำมิ้วยังถามเลยตายเป็นไง

ประเพณีบ้าบ้าบ่อ

ตอนที่มาประชุมสภากลาโหมที่กระทรวงกลาโหมช่วงบ่ายนะฮะที่
ที่จะดูแบบแหมไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่
แต่พอตกช่วงเย็นนี่เจอกันอีกงานนึง
ท่าทางบิ๊กตู่จะอารมณ์ดีขึ้น ก็เลยมีหันมายิ้มให้กับผู้สื่อข่าวบ้าง

วันนี้บิ๊กตู่จะไปหลายงานนะฮะ จะมีงานเย็นอีกงานหนึ่ง
ซึ่งงานนี้จะจะหันมาโบกมือทักทายกับนักข่าวบ้างนะครับ
ดูทางคุณอนุทินชาญวิรากูลหน่อยนะครับ
รองน้ำมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปถามนี่ เสียหนูบิ๊กหนูยังยิ้มได้
กับฉายาภูมิใจดูดพูดแล้วดอย
คุณอนุทินบอกว่าอยู่บนดอยก็ถือว่าอยู่บนที่สูงปลอดภัย
ส่วนเรื่องกฎหมายกัญชาที่ยังไม่ผ่านสภาเหมือนติดดอยเนี่ย
พรรคภูมิใจไทยทำดีที่สุดแล้ว ถ้าจะติดก็ติดเพราะคนอื่นนะ
อย่ามาว่าพรรคภูมิใจไทย ส่วนเรื่องดูดสอสอยืนยันว่าไม่เคยดูดใคร
ใครที่คิดว่านโยบายของพักภูมิใจไทยทำแล้วได้ผล
ทำแล้วเกิดผลเขาก็มาร่วมด้วยก็เท่านั้นเอง
ไม่เคยดู นะมันเป็นพรรคของประชาชนทุกคนนะครับ
ใครที่คิดว่านโยบายของพรรคภูมิใจไทยทำแล้ว
มันเกิดผลส่งผลทำได้ นะครับเขาก็มามาร่วมงานกัน

คุณชัยวุฒนาคมานุสรนะครับรัฐมนตรีกระทรวง ดี เอส นะฮะ
ขอบคุณสื่อที่ตั้งฉายาให้นะครับ

ค่ะหลายท่านก็ไม่ได้โกรธอะไรเนาะก็ยังยิ้มแย้มหัวเราะตอบได้
รัฐมนตรีชัยวุฒิบอกว่าก็ถือว่ายังเป็นที่คิดถึงของสื่ออยู่

ฉายานี้ก็สะท้อนให้เห็นนะ ว่าผมเนี่ย มีความรักแล้วก็ศรัทธาทั้งสองปอ

ทั้งท่านประยุทธ์ท่านประวิทย์ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านด้วยที่ให้โอกาสในการทำงานในช่วงที่ผ่านมา
ทางพักฝ่ายค้านนะครับนายแพทย์ชนละนานศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทย
บอกว่าเป็นการสะท้อน ภาพของรัฐบาล ของนายกของรัฐมนตรีออกมาในมุมมองของสื่อมวลชน
เอาลองฟังนะฮะคุณหมอชนละนาน
คนดีเติมยอยักษ์กรันด้วยนะครับ ใช่ไหมฮะเติมยอยักษ์กรันด้วยนั่นก็หมายถึงว่าทุกอย่างถูกซ่อนเร้นเอาไว้ สิ่งที่เห็นคือสิ่งที่เสมือนว่าเป็นคนดี นะครับแต่เบื้องลึกเบื้องหลังเท่าที่เราเจอมาแปดปีเนี่ยเราก็รู้อยู่ภาพที่พวกเราเห็นเนี่ยมันก็ชัดแจ้งอยู่แล้วนะผมต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ได้ ได้ช่วยกัน สะท้อนภาพเพื่อบอกกับสัง
อย่าให้คนดีในสังคมนี้มีแต่หน้ากาก
ส่วนบิ๊กป้อมนะครับพลเอกประวิทย์นะฮะ
รองนายกที่ได้ฉายารองนายก

ไม่รู้พอใจไม่พอใจแต่วันนี้ลงพื้นที่ผมว่าท่านคงจะพอใจ
นี่เห็นไหมอ่ามากอดแนบอกเลยนะ

ตอนรองนายกนี่หอมแก้มฟอดเลย

ตอนนี้ก็ยังหอมอยู่นะครับนี่บิ๊กป้อมลงพื้นที่ไปที่เชียงรายนะฮะ
และความก้าวหน้าการพัฒนาแหล่งน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่
เวียงหนองลมนะฮะที่อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย
นี่ฮะก็มีประชาชนมีชาวบ้านในพื้นที่มาให้กำลังใจ
มาหอมเอาป้ายมาเชียร์ลุงป้อมที่แก้ไขปัญหาที่ดินให้กับพวกเราได้
คือเมื่อสัปดาห์ก่อนบิ๊กตู่ก็เพิ่งขึ้นไปเชียงรายนะฮะ
จี อันนี้ ยี่สิบเอ็ด ธันวานะบิ๊กตู่ไปวันนี้บิ๊กบิ๊กป้อมไป
ก็ใส่ชุดนี่เห็นไหม ชุดแบบชาวเหนือเลยนะ พื้นที่ชาวเขาเลย ค่ะ
เห็นบิ๊กตู่บอกไปลาบิ๊กป้อมเรียบร้อย จะไปอยู่ไทยรักษาชาติ ค่ะ ใช่ค่ะบอก
แต่บิ๊กตู่วันนั้นต้องคุยกับนักข่าวสองรอบบอกผมแค่แจ้งเจตนารมณ์นะ
ยังไม่ได้ไปครอบงำพักเขาเดี๋ยวจะหาไปครอบงำพักเขา
มันมีรายละเอียดเรื่องของข้อกฎหมายอะเนาะ ครับ